ออกมาขอโทษแทนคุณเป้วงไมค์

เล่นดนตรีกันแล้วพูดเหมือนเหยียบกับเสา

คือพูดเหมือนประมาณว่าแบบว่าอย่าหารักแท้เลยถ้าเกิดหน้ากับนมยังปลอมอยู่

เหมือนหนุ่มทุกวันนี้เนาะหนุ่มเป็นคนเซ็นสทีฟ ใช่ไม่ไม่
แต่อันนี้มันเหมือนกับเป็นการ ในมุมนึงไปเหยียดดูถูก เขา
เหยียดคนที่ทำนมทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งหลายๆคนก็โอ้โหค่อนข้างแรงเลยนะสำหรับประเด็นนี้
สมมุติอย่างเราอยู่ใกล้กันเองว่าคุณแม่คุณแม่ใหม่มากคุณแม่หน้าปลอมมาก
ปลอมทั้งหน้าปลอมทั้งตัวอย่างเงี้ย อันนี้สนิทกันพูดได้พูดเป็นบุคคลได้
แต่ถามว่าพูดในที่รับนะเราทักกันสองคนไม่มีคนอื่นรู้ไง
มดหน้าปลอมมากกูไม่ปลอมฉันหน้ากูปลอมหน้าอีบุ๊กโกะปลอม
อันนี้แม่พูดออกที่สาธารณะ แม่ต้องลงทำขอโทษนะ เนี่ย
คนเราเดี๋ยวนี้มันตกใจกันง่ายเกินเนอะ
ก็คือเรื่องราวก็คือคนก็ไปคอมเมนต์เยอะไปถล่มในไอจีคุณเป้วงไลก่อนนะ
ว่าอ้าวพูดอย่างนี้ได้ยังไงเขาก็พาดพิงไปถึงภรรยาเขาแฟนเขา
ว่าอ้าวแล้วแฟนทำหรือเปล่าภรรยาทำไหมคนก็พูดถึง
ที่อย่างที่บอกว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าอยู่นะฮะ
อย่างที่บอกว่าออกมาขอโทษ ล่าสุดคุณก๊อฟก็ได้โพสต์ข้อความนะคะ
ผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะจากเรื่องราวที่ขึ้นโชว์ที่งานที่ Big Mountain
ว่าได้มีเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ และก็ทำให้ผู้ชมหลายท่านไม่พอใจนะฮะ
ขึ้นผมในฐานะเจ้าของโชว์จึงขอมีส่วนร่วมในการยอมรับผิด
และขออภัยจากใจมาณที่นี้ เหตุการณ์ครั้งนี้คือบทเรียนชิ้นสำคัญ
ที่จะสอนให้เราทั้งคู่ระมัดระวังและคิดทบทวนในการให้เกียรติผู้อื่น
ให้มากขึ้นในการแสดงครั้งต่อๆไปกราบขออภัยจากใจ อ่า
ความว่าอย่าแสวงหารักแท้ถ้าหน้ากับนมมึงยังปลอมหน้า
ศิลปินท่านหนึ่งกล่าวนะฮะถ้าหน้าจริงนมจริงแล้วได้ผัวปากแบบนี้
ก็ขอกราบขอบคุณหมอศัลยกรรมทุกท่านที่ลงมีดหน้าดิฉันนะคะ
แล้วก็อย่าไปทักขอดูนมใครล่ะคะเดี๋ยวจะเจอของปลอมนะคะ

คุณหมิวอดีตแฟนเก่าคุณเป้ดาราช่องเจ็ดคุณหมิวดาราช่องเจ็ด